ซึ่งตีกรองชุดโชว์ผู้สื่อข่าวซะเลยภูมิใจซะด้วย
เพราะว่าหลานตัวน้อยก็มาตีโชว์ด้วยเหมือนกัน
คุณปู่ประเวทนะฮะเล่าบอกว่าท่านเป็นนักดนตรีเก่า
พาหลานชายสี่ขวบน้องออกัสเนี่ยนะครับไปช่วยในงานเลี้ยงเพื่อนฝูงนะครับ
แล้วน้องออกัสหลานชายเนี่ยก็ร้องอยากได้กลองชุดมาตีเล่นเหมือนงานแห่แตรวงนี่แหละ
อย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมกลองชุดเนี่ยนะ
ถ้าไปซื้อใหม่เนี่ยมันมันหลักพันไปปลายเกือบหมื่นนะ
เคยหาซื้อให้ลูกชาย หลักพันพี่เบิร์ต ขนาดของเด็กนะ เป็นยังไง นั่นไงนะครับ
คุณปู่ก็เลยไปตกลงกับคุณย่าน่าจะคนที่นั่งข้างๆบอกเธอเอามาหน่อยนะกะละมังหม้อในครัวเนี่ย
เอาถังสีก็มาทำเป็นกลองชุดให้หลานชายสนุนราคาตีไป สามร้อย สี่ร้อย บาทได้นะครับ
ก็ทำให้หลานได้สมใจและเพื่อความสมจริงก็เอามาติดตั้งบนรถเข็นติดตั้งร่มด้วย
ช่วงเย็นหลังเลิกงานก็พาหลานชายฝึกตีกองชุดไปตามหมู่บ้านนะครับตามภาษาปู่หลานนะครับ
แล้วหากเจอเพื่อนก็ร้องรำทำเพลงกันสนุกแล้วครับถ้วยถังกระมังหม้อนะฮะ
บ้านอื่นจะทำก็ตกลงกับเมียให้ได้ก่อนนะครับว่าจะเอาถ้วยถังกระมังหม้อมาทำนะฮะ